นาเมนต์ต่อไปที่ถือว่าสำคัญมากจากซีเกมก็คือปีหน้าแล้วนะครับ
หลายสมาคมกีฬาก็ตั้งเป้าที่จะคว้าโคต้าไปเล่นรอบสุดท้าย
ซึ่งหนึ่งในกีฬาความหวังก็คือเทคอนโดนะครับ
ก่อนหน้านี้ได้ไปแล้วหนึ่งที่นั่งก็คือจากน้องเทนนิส พาณิภัควงศ์พัฒนกิจนะครับ

หลังจากนี้นะครับทางสมคมเทควันโดแห่งประเทศไทย
ก็ตั้งเป้าที่จะได้อีกสองที่นั่งนะครับ
มาทั้งหมดเจ็ดเหรียญทองสามเหรียญเงินแล้วก็หกเหรียญทองแดงนะครับ

แล้วก็หนึ่งเหรียญเงินนะครับสามเหรียญทองแดง
ประเภทท่ารำได้มาหนึ่งเหรียญทองสองเหรียญเงินสามเหรียญทองแดง
โค้ชเชยองซอกหัวหน้าผู้ฝึกสอนชาวเกาหลีใต้ก็บอกว่าเป้าหมายต่อไปก็คือโอลิมปิก สองพันยี่สิบ
ซึ่งจะมีรอบคัดเลือกโซนเอเชียในเดือนมีนาคมที่จะถึงนี้
ตอนนี้ไทยได้โคต้าไปแล้ว หนึ่ง คนนะครับก็คือพาณิภัควงศ์พัฒนกิจแชมป์โลกรุ่น สี่สิบเก้า กิโลกรัมหญิง
ส่วนที่เหลืออีก สาม โควต้านะครับตั้งเป้าไว้ที่ สอง คน แต่ต้องระวังเรื่องอาการบาดเจ็บด้วยนะครับ
ขณะที่ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรพิมลศรีวิกรนายกสมาคมกีฬาเทควันโดก็เสริมว่า
นักกีฬาคนอื่นๆ เช่น รามณรงค์ เสวกวิหารีที่ได้เหรียญทองซีเกมรุ่น ห้าสิบแปด กิโลกรัมชาย
กำลังอยู่ในช่วงท็อปฟอร์มนะครับมีโอกาสที่จะลุ้นไปถึงเหรียญโอลิมปิกเกมได้เช่นกัน
แม้โอกาสลุ้นโคต้าอาจจะยังไม่แน่นอนแต่ว่าตัวเก่งๆของชาติอื่นก็คว้าโคต้าไปหมดแล้ว
ตามแรงกิ้งของตัวเองทำให้ไทยมีโอกาสมากขึ้นนะครับในรอบคัดเลือกครับ